กรณีนะคะอุบัติเหตุ
เป็นเหตุสลดเกิดขึ้นคืนวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะ
เป็นอุบัติเหตุเกิดขึ้นกับรถกระบะคันหนึ่ง
วิ่งบนถนนกิ่งแก้วสมุทรปราการ

จนคนที่นั่งมาอยู่ที่ท้ายรถเนี่ย

เพราะมีผู้เสียชีวิตมากถึงสิบสามศพด้วยกันค่ะ
สำหรับบรรยากาศนะคะในวันนี้
ญาติของผู้เสียชีวิตเดินทางทยอยไปรับศพ
เพื่อไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปนะคะ
บรรยากาศแน่นอนค่ะเป็นไปด้วยความโศกเศร้านะคะ
เสียงร้องไห้เนี่ยดังระงมพื้นที่เลย
คนบางญาติบางท่านเนี่ยนะคะร้องไห้จนเป็นลม
ส่วนเรื่องคดีค่ะพันธุ์ตำรวจเอกพิสุทธิ์
จันทรสุวรรณผู้กำกับการสภบางแก้ว
ได้พูดถึงปัจจัย
อุบัติเหตุที่มันเกิดขึ้นเราจะมองจากหลายปัจจัยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นคนลักษณะของถนน
รวมทั้งกรณีที่มันประกอบอื่น

ได้พูดถึงสถิติการเกิดอุบัติเหตุบนถนนกิ่งแก้วเมื่อปีที่แล้ว
บอกว่าอุบัติเหตุรถชนรถเฉียวรถชน
คนข้ามถนนเฉลี่ยต่อเดือนสูงถึงสิบครั้ง

แต่หลังจากมีการปรับปรุงภูมิทัศน์
มองเห็นตลอดถนนกิ่งแก้ว
อย่างการติดตั้งไฟส่องสว่างให้มันมากขึ้น
ติดตั้งสัญญาณไฟจราจรสัญญาณเตือนติดตั้งมากขึ้น
ทำให้สถิติคือเริ่มจากต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เดือนมกราคมนับ
จนถึงปีนี้เลยกลางปีมาแล้วสักนิดนึงเนี่ยนะคะ
เกิดอุบัติเหตุลดลงที่ถนนกิ่งแก้ว
เหลือเดือนละ สี่ถึงห้า ครั้ง
แต่ก็ยังไม่พอใจเพราะมันยังเกิดเป็นอุบัติเหตุอยู่
ส่วนอุบัติเหตุล่าสุดซึ่งเป็นเหตุสลด
ทำให้มีผู้เสียชีวิตสิบสามศพ
ยังไม่เคยเกิดขึ้นเลยท่านบอกแบบนี้
วิเคราะห์จากลักษณะการขับแล้ว
เป็นความประมาทของคนขับเบื้องต้นนะคะ
คนขับมีความผิดฐานขับรถด้วยความประมาท
เป็นเหตุให้ผู้อื่นได้รับบาดเจ็บและถึงแก่ความตาย
ขับรถด้วยความประมาทสร้างความเสียหายต่อทรัพย์สิน
รวมถึงความผิดฐานนั่งท้ายรถกระบะ
โดยหลังจากนี้จะมีการตรวจเพิ่มเติมนะคะ
เรื่องปริมาณแอลกอฮอลในเลือดตามพระราชบัญญัติรถยนต์
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ